คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้มันมีเรื่องของความเข้าใจผิดและการหลอกลวงปนอยู่ในข่าวนี้นะฮะ
เมื่อคืนวันนี้แรงงานชาวเมียนมานะครับที่อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่สงขลาเกือบ หนึ่งพัน คน
เขารวมตัวกันประท้วงครับคุณผู้ชมครับคือเขาเนี่ยบอกว่าขอลาออก
เขาเป็นห่วงพี่น้องของเขาที่บาดเจ็บล้มตายจากเหตุรัฐประหารที่ประเทศบ้านเขาคือเมียนมา คืออยากจะกลับไปบ้านแล้วล่ะ
แต่ปรากฏว่ามันมีนายหน้าเนี่ยนะครับมาหลอกว่าจะพากลับไปทั้งที่ตอนนี้พรมแดนเนี่ยมันปิดอยู่
เรื่องเข้าใจผิดที่เกิดเกิดขึ้นนี้นะครับทำให้พวกเขารวมตัวกันประท้วงแบบนี้ครับ
มึง

เอามาดูเรื่องที่เกิดความเข้าใจผิดกันแล้วก็มีการหลอก
ลวงกัน แรงงานเมียนมาที่เห็นนี้เกือบ หนึ่งพัน คนครับทำงานอยู่บริษัทผลิตอาหารทะเล
บรรจุกระป๋องรายใหญ่ที่ภาคใต้ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชีย
เขตเทศบาลเมืองคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
พวกเขามารวมตัวกันหลังบริษัทส่งเสียงดังไม่พอใจนะครับ
มีตำรวจมีฝ่ายปกครองเกือบร้อยนายเข้ามาควบคุมพื้นที่
เจรจากับกลุ่มแรงงานเมียนมานี้ขอให้สงบสติอารมณ์
แล้วก็หันมาเจรจาหาทางออกร่วมกัน
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้พลตำรวจตรีอาชาญจันสิริ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาเปิดเผยบอกว่า
บริษัทแห่งนี้คุณผู้ชมมีแรงงานเมียนมาเข้ามาทำงานถูกต้อง
ตามกฎหมายนะ แล้วมีแรงงานเนี่ยขอลาออกประมาณ ยี่สิบ คนได้
เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงพี่น้องที่อยู่ที่บ้านของเขา
จากเหตุรัฐประหารที่มีการบาดเจ็บล้มตาย
อยากจะกลับไปดูไม่ทำแล้วงาน
มีการติดต่อในหน้าจะเข้าเรื่องหลอกลวงแล้วนะ
การติดต่อในหน้าให้พากลับประเทศเขาหน่อย
กระทั่งช่วงเย็นครับหอบข้าวหอบของก็เดินทางออกมารอในหน้านะครับ
ที่นัดพบในพื้นที่ตะบนทุ่งลุงอำเภอหัดใหญ่
แต่ชาวบ้านเนี่ยคือชาวบ้านไม่รู้ที่มาที่ไป
คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะพอเห็นแรงงานเมียนมามา
แจ้งตำรวจสิแจ้งอำเภอสิบอกมาตรวจสอบหน่อย
มันก็เลยมีการเข้าไปควบคุมตัวครับเขาเป็นแรงงานถูกกฎหมายนะ
แต่เห็นมารวมตัวกันเยอะก็ไปแจ้งตำรวจ
ก็เกิดการควบคุมตัวควบคุมตัวกันขึ้นแล้วก็บอกให้บริษัทเนี่ยมารับตัวกลับไป
แรงงานเมียนมาทั้ง ยี่สิบ คนที่ถูกควบคุมตัวกลับมานะครับ
และเข้าใจผิดเข้าใจผิดคิดว่าบริษัท กันแกล้งเล่นแง่
จะไม่ให้กลับบ้านหรือไงแล้วแจ้งให้ตำรวจมาจับใช่ไหม
มันไปกันใหญ่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
เขาเลยไปรวมตัวกันลุกคือขึ้นแบบนี้
เหตุการณ์นี้นะครับพูดคุยเจรจายืดเยื้ออยู่นานเกือบสี่ชั่วโมง
ได้ข้อยุติช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานี้เองครับ
โดยได้ข้อสรุปว่า ข้อเท็จจริงนะ
ช่วงนี้มันเกิดการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า
ทั้งในไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าประเทศไหนก็ตาม
พรมแดนยังปิดอยู่เดินทางข้ามมาหากันไม่ได้
แล้วยังชี้แจงด้วยว่าไอ้ที่คุณเนี่ยไปติดต่อในหน้า
ลักลอบเดินทางผ่านแดนไปเนี่ยแล้วถูกเรียกเก็บเงินคนละห้าพัน

คุณกำลังถูกหลอกอาจจะถูกไปปล่อยลอยแพ้ก็ได้
แล้วคุณผู้ชมครับมันก็พอเกิดกระแสนี้ขึ้น
มีการติดต่อขอคืนเงินให้แรงงานกัน
จ่าย ห้าพันเจ็ดร้อย จะคืนให้แค่ ห้าพัน หลอกปะล่ะ

เมื่อเจรจาจนเข้าใจกันแบบนี้แล้วนะครับ
ก็ระหว่างแรงงานเมียนมากับบริษัท
ก็ทำให้แรงงานยุติการชุมนุมนะครับกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
แล้วก็ทางบริษัทยืนยันว่าจะดูแลแรงงานเนี่ยทุกคนเป็นอย่างดี

เกิดความเข้าใจผิดกันสองช่วงนะฮะ